นะฮะอ้าวโอเคนะครับเรื่องต่อไปอย่างที่บอกไว้นะครับ
ฮือฮางูเหลือมนะฮะมาให้หวยนะครับ
เลื้อยคอเคลียร์นะฮะหลักกิโลเมตรมีเลขเด็ดเรียงกันสามคู่เขาว่างั้น
อันนี้เราไม่ได้มาให้หวยนะอย่ามาหาว่าเราให้หวยนะครับ

ตัวนี้เนี่ยนะครับชาวบ้านเนี่ยเห็นก็เลยจอดรถดูแจ้งเจ้าหน้าที่มาจับนะฮะพร้อมเล็งไปที่หลักคอนกรีตทาสีขาวนะครับ
เขียนตัวเลขเรียงกันสามชุด เดี๋ยวรอฟังดีๆนะฮะเขาบอกตอนเก้าโมงเช้านะครับของวันที่สิบนะฮะในรุ่งโรจน์ดวงดีนะฮะ เขียนตัวเลขเรียงกัน
ตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวนะครับไม่ยอมไปไหนเลย
จึงได้ประสานงานไปยังตำรวจสภเชียงดาวนะครับ
ไปร่วมตรวจสอบพร้อมกับนายเอกชัยปารมีนะซึ่งเป็นหัวหน้านะฮะป.
พเทศบาลตะบนแม่นะ แล้วก็ชุดกู้ภัยเยี่ยวแดงนั่นเขาว่างั้น ค่ะ

พบชาวบ้านจำนวนมากจอดรถดูงูเหลือมตัวดังกล่าวอยู่นะฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองไปที่หลักกิโลเมตรที่งูเหลือมเนี่ยเลื้อยพันอยู่
ปรากฏว่าเป็นหลักกิโลเมตรที่หกสิบหรือ

ศูนย์ นะฮะ ค่ะ เน้น แหมดูในภาพสิเห็นไหมดูสิในภาพเนี่ย ซูมเข้าไปด้วย นี่นี่นี่นะฮะ
เป็นหลักกิโลเมตรที่หกสิบเชียงดาวนะฮะสิบสองชัยปราการหกสิบ
นะครับก็ว่าอย่างนั้นทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะกู้ภัยเหยียวแดงต้องออกแรงจับงูเหลือมตัวดังกล่าวนะครับ

ชาวบ้านที่มาจอดรถเขาก็เฉง้อดูหลักกิโลกันใหญ่
ก็มีเลขหกสิบเนี่ยแล้วก็หกสิบแปดเชียงดาว
แล้วก็เลขสิบสองเขาว่างั้น

พี่มีเลขในใจหรือยังอะ โอ้โหหกสิบนี่หกศูนย์

คุณไปดูสถิติเถอะออกยาก

ผมว่ากี่ปีแล้วออกสักทีสองที
หกศูนย์เนี่ย โอ้นะช่วงนี้เลขเจ็ดมา วันที่สิบหก

ถ้าเกิดออกต้นเนี่ยเลขจะต่ำ

อ๋อคือคุณเคยบอกผมอย่างนี้เหมือนกันบอกแม่คุณนี่ แม่คุณเป็นคนบอกมาใช่ไหมสูตรของคุณแม่ใช่ไหมคะ

สูตรคุณแม่แองจี้เขา เขาจะมีสูตรพี่หนุ่มเขา เดี๋ยว
เดี๋ยววันใกล้เดี๋ยวหนูจะบอกอีกทีมันมีมันมีเว็บเว็บนึงแม่นมาก
แม่หนูถูกทุกงวดเลยดูจากเว็บ เพราะแม่ดูมาจากเว็บเหรอ?

ชอบไปซื้อ สลากกินแบ่ง คุณต้องคุณต้องถอนหายใจ
ถูกลอตเตอรี่ไปถึง ถูกลอตเตอรี่ว่าหนูเล่นลอตเตอรี่ค่ะ
ถูกคือหมายถึงได้เงินหรือโดนกิน ตัวสองตัวท้ายอะไรอย่างเงี้ย

แม่เขาแม่เขาจะซื้อบัวลอยกินทุกวันที่สิบหกกับวันที่วันที่สาม

เพราะว่าพี่ม้าถูกครั้งที่แล้วอืมโอเค